รถเนี่ยมาล้อมเลยคุณผู้ชมนี่ข้างบนเนี่ยของพี่เบิร์ต
บนหัวพี่เบิร์ตนั่นน่ะ นั่นคือเจ้าหน้าที่ต้องปีนขึ้น
ไปดูกันว่าจะพาตัวเขาออกมายังไงดี
งัดออกมา
ค่ะ แล้วต้องใช้รถปิดท้ายปิดหัวแบบ
นั้นฮะเพราะตำรวจเนี่ยเขารับแจ้งว่า
ใส่มาเต็มถนนเลยนะครับเออไปป่วนทั้งถนนเลยครับ
นี่เหตุเกิดที่ ตำบลเกาะช้างครับ บริเวณชุมชนบ้านคลองพร้าวหมู่สี่
โอ้โหนี่ต้องกั้นพื้นที่ไว้เลยเพราะอันตรายจริง
คนขับเมื่อสักครู่ที่ขัดขืนขัดขืนชื่อนายนิธิศักดิ์อายุสามสิบแปดปี
เป็นชาวโคราชนะ แล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องด้วยอาการเหมือนจะคนเมาคุณผู้ชมฮะ
นี่รถตำรวจก็ชนท้ายไปด้วย ตำรวจใช้รถสายตรวจประกบด้านหลังครับ
พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วแต่เขาไม่ลงมา แล้วคนขับเปิดกระจกด่าตำรวจด้วย
เขาขอพบหลายคนเลยพี่เบิร์ต เขาขอเจอนายกตู่ด้วยนะ
อยากจะเจอนายกรัฐมนตรี นั่นน่ะสิแต่ท่านคงไม่ว่าง โอ้จะคุยเรื่องอะไรน่ะ
อยากจะเจอท่านผู้บังคับการอยากจะเจอในอำเภออยากจะเจอผู้กำกับ
เกลี้ยกล่อมอยู่ชั่วโมงหนึ่งครับตำรวจตัดสินใจทุบกระจกประตูรถเลย
แล้วบางช่วงตอนจะไปเจรจาเนี่ยตอนจะเข้าไปตรงกระจกด้านข้างคนขับ
เขายื่นมีดออกมา ตำรวจก็ต้องบอกระวังระวังมันมีมีดมันมีมีด แล้วก็ยื่นนี่นี่นี่ตอนยื่นมือออกมา
นักท่องเที่ยวต่างชาติดูกันใหญ่เลยพยายามติดตามการคุมสถานการณ์
ครั้งนี้ฮะ นี่ เอาไอ้ taser ไอ้ปืนช็อตไฟฟ้ายิงเข้าไปฮะ โอ้โห ครับ
แต่มีบางคนไม่พอใจนะ พากันยืนตะโกนด่า กะจะประชาทันไอ้ชายคลั่งยาคนนี้ครับ
เพราะว่ามันทำให้รถติดไง รถติดขัดนานเป็นชั่วโมงอะเดือดร้อนไปทั่ว
เบื้องต้นพอเข้าไปค้นนี่จังหวะที่ขึ้นไปอยู่บนรถนะครับบนหลังคารถเลย
พอเข้าไปดูในรถ ปรากฏไม่พบสิ่งผิดกฎหมายฮะคุณผู้ชมฮะ อืม
เจอแค่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมีถุงใส่ซองยาแต่ไม่ใช่ยาเสพติด

เป็นยาน่าจะยารักษาโรคครับระบุข้างถุงว่าโรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาโอ้นี่ไม่รู้ขับข้ามจังหวัดมาเยอะแค่ไหนเนี่ย
ตำรวจแจ้งว่าไปตรวจปัสสาวะแล้วก็ตรวจเลือดโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
ไม่เจอสารเสพติดแต่เจอสารกัญชาในร่างกายปริมาณมากครับ
แล้วก็นำตัวเขาส่งดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อยากเจอนายกอะ ไม่รู้อยากคุยอะไรนะฮะ โอ้